ซึ่งสสวเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในกรอบวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้เริ่มขึ้นวันนี้เป็นวันแรก
ทั้งนี้ข้อมูลต่างๆรวมถึงข้อคิดเห็นที่ได้จากการประชุมครั้งนี้สสวจะดำเนินการรวบรวม